มันต้องมีอะไรสักอย่างที่มาครอบงำที่นี่หรือมาบดบังตาพวกเรา

เนี้ย ไม่ต้องห่วงเลย พี่นุ้ย ช่วย

จตุรงค์โพธาราม

ปลาเนื้ออ่อนสั่งมาหลายกิโลเลย ไม่ใช่

เอางี้อาจารย์ลอง ดูซิ ว่า เรา จะได้คึกคัก

เจ้าผีจีนเจ้าจงมา ไอ้ที่กระดุกกระดุกนี่มึงคลานมา

บอกมา ไม่ดีว่าหักคอแล้วเว้ย
เฮ้ย

เพราะว่าผีพิการสมัยตอนเป็นคนนะโดนรถทับแขน อ๋อ

แขนของเขานี่เป็นแขนนี่ถ้าตัดออกไปงี้นะ

เอา ทำไมถึงกลับ ไม่ใช่ ไม่ใช่บูมเมอแรง

ก็มึงมาอย่างนี้กูก็ต้องเล่น

ทำไมไปหลอกไปหลอนลูกค้า เขาไม่ให้เข้าร้าน ใช่

ว่าอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ
นะ ไม่เคยมีใครให้กินอะไร สื่อสารกันไป

ว่าหิวว่าอยากได้อาหารได้ของเส้นของไว้

วมัง หิว แสดงว่าเจ๊ไม่ ได้เอาเดี๋ยวเอา

วันอาทิตย์เที่ยงคืนว่างครับ ได้รอบดึก

เอาอันที่อาจารย์สั่งให้เอง

นี่ ข้าวสารเสก ขาด
มันโบราณมากเลยนี่มันยุคไหนแล้ว
ว โธ่เอ้ย อ้าว
นะ เข้าสาร เข้าสารไม่ได้แล้ว ผีมันจะขอ จับมือ

ผีตัวนี้มันต้องเจอแบบนี้

เออ ต้องปราบมันแบบตอบเบ
เรียบร้อย

ขึ้นตาแล้วขึ้นตาแล้ว มาขึ้นตา
รู้สึกตาว่าผ้าผ้าแล้วเว้ย
เฮ้ยใครมันล่ะ๕๕๕ผมกำลังต่อไปจัดการเลย

ไม่ได้น้ำมนต์ไม่ได้แล้ว เอาขั้นตอนสุดท้ายเลย ล็อกไว้ ไม่ได้เหรอ อะไร เฮ้ย
ไปไปไปไปไป ไอ้หนูมีนามบัตรไหม

เอาเลย นอนลง นอนนี่ นี่อีไรมึงนอนลงไป

นอนลงไป นอนลงไป
เลยผีร้ายออกไปจากร้านออกไปเลยออกนี่

ว่าเราจะไปทำอะไรมันก็เป็นผี

ว่าข้าวต้มเป็นอาหารหลักแน่นอนเลย

สบายหนูเลยข้าวต้มนี่เข้าทางไหมฮะ

ข้าวต้มที่มิ้นชอบทานมีอะไรมั่ง
โอ้ยต้องมีนะคะนำเลียบ

ไฟแดง ไฟแดงต้องอยู่นานต้องไฟเขียวจะได้กินเลย

นะโปรดักต์เล็บต้องมี
แล้วถ้าเกิดว่าไปร้านแบบว่าจริงจังหน่อยอย่างนี้

ไส้เป็ด พะโล้ โอ้โหสอง โอ้ เนาะ

เดี๋ยวพักก่อนก่อนไปกินข้าวต้มกันเถอะ

จะตรงกับเมนูที่น้องมิ้นชอบหรือเปล่า

นะคะนี่คืออาหารที่ทานกับข้าวต้ม

ลองโดนดู

นะเต้าหู้ยี้แดงนะคะพร้อมทาน
จะนำไปเป็นส่วนผสมของอาหารอื่นก็ได้

ปลาอินซีเค็มในน้ำมันเก็บได้นานนะ

อันนี้บอกเลยว่าอร่อยเด็ดดวงยำนี่คือแบบ
โอ้โหกินกันลืมบ้านลืมช่องไปเลยนะคะ

ส่วนอันนี้ค่ะเป็นผักกัดดองเข็ม

ลดจริงๆ นะคะ นี่ คือห้าอย่างค่ะคุณมิ้นทุกอันเลย ลงตัวเลย
ที่ทานกับข้าวต้มแล้วบอกได้เลยว่า

แต่ว่าอย่ามัวแต่ห่วงเรื่องความอร่อย
เพราะว่าต้องหาให้เจอด้วยว่าอะไรถูกที่สุด

คุณมิ้นคะบอกว่าข้าวต้มเนี่ยเป็นเรื่องถนัดนะ

สื่อสารกับแม่ซื้อที่เลี้ยงมาตอนเด็กๆ

เอ่อเพราะว่าเป็นคนเป็นสายกิน

แล้วก็ไม่รับรู้เลยว่าทุกอย่างนี้

แต่ว่าอันนี้ดันมาแบบอย่างนี้เป็นอุปสรรคนิดนึง

ต้องหาให้เจอค่ะว่าอะไรถูกที่สุดไปจนถึงแพงที่สุด
ถ้าเรียงถูกตั้งแต่หนึ่งถึงห้ารับทันที สามหมื่น บาท

ไม่พร้อมเลยแต่ว่าตอนนี้ที่รู้ๆคือ
คุณมิ้นมีเวลาหกสิบวินาที
ถึงไม่พร้อมแต่ก็จะให้ไปแล้วค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วหรือไม่พร้อมก็ตาม

เราจะลองดูนะคะว่า ค่ะจะลองดู

มาค่ะลองเอามาวางดูก่อนได้ค่ะ

เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนจะถูก

ตอนนี้ผ่านไปแล้วค่ะยี่สิบวินาทีค่ะ

เต้าหู้ยี้นี่มัน ทำไมถึงคิดว่าหมูหยองมันถูกรองลงมา

เคยเห็นหมูหยองขายในเซเว่นด้วยไง

เป็นของที่ใช้ได้นาน อันนี้ก็ได้นาน

สักสิบกว่าบาท บวกกันไปก็น่าจะมี
วิเคราะห์วนวิเคราะห์เวียนวางวนเวียนไป

หมดเวลา

บอกได้เลยว่าเป็นผู้หญิงคุยคนเดียวได้ดีมากนะคะ

อุปกรณ์ที่เอาไว้ทานกับข้าวต้มนะคะ

การเรียงลำดับราคาจาก
ต่ำไปหาสูงที่สุด
คุณมิ้นจะเรียงถูกกี่ลำดับ

ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันครับ